เสพยาเสพติดกันมีทั้งเสพมีทั้งขายเลยนะคะ
จังหวะที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปข้างในบ้านเนี่ยเปิดประตูปุ๊บ
เขาบอกเจ้าหน้าที่ตะลึงเลยค่ะในนั้นมีผู้หญิง
คนมีเยาวชนอีกหนึ่งคนทุกคนคือ
อายุไม่เกินยี่สิบเจ็ดปีที่น่าตกใจ
คือผู้หญิงคนหนึ่งบนตักมีลูกวัยห้าเดือนอยู่อะค่ะ

นอนบนตักแล้วตัวเองก็เสพยาบ้าไปด้วย
ส่วนอีกคนนึงท้องแก่แปดเดือนแล้วค่ะ

แต่ก็ต้องดำเนินคดีไปดูวินาทีจับกลุ่มกันนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเทพาและสมาชิกอสชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดำนะคะ
ไปตรวจค้นบ้านเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลสกอมอำเภอเทพาค่ะ
เพราะมีชาวบ้านร้องเรียนมาว่ามีกลุ่มวัยรุ่นชอบมามั่วสุมเสพยาเสพติด
แล้วก็ขายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นในหมู่บ้าน
พอเปิดประตูเข้าไปค่ะเจ้าหน้าที่ถึงกับชะงักเลย
เพราะว่าเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะสี่คนอายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ปี
แล้วก็เยาวชนชายอีกหนึ่งคนนะคะล้อมวงเสพยาเสพติด
มีทั้งยาบ้ามีทั้งยาไอซ์เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมอุปกรณ์การเสพแล้วก็ของกลางที่เป็นยาเสพติดไว้เป็นหลักฐาน
อย่างที่บอกว่าในจำนวนนี้มีผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีคนนึงค่ะ
มือข้างหนึ่งก็เสพยาอีกข้างหนึ่งค่ะอุ้มลูก
ลูกเพิ่งคลอดออกมาได้ห้าเดือนเองค่ะอยู่บนตัก
ถามเขาบอกว่าสามีอยู่ไหน
เขาบอกว่าสามีอยู่ในคุกโดนคดียาเสพติดติดเก้าเดือน
ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนที่ท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ แปด เดือนแล้ว
ถามอีกเหมือนกันแล้วสามีไปไหน
ติดคุกยาเสพติดเหมือนกันค่ะอยู่ในคุก
แล้วก็เลยมารวมตัวกันเป็นแก๊งแม่บ้านเสพยาแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งทั้งสี่คนยอมรับสารภาพว่าร่วมกันเสพยาบ้าในบ้านหลังนี้เป็นประจำ
โดยเฉพาะหญิงสาวที่เพิ่งคลอดลูกที่ว่ามีลูกห้าเดือนอยู่บนตักค่ะ
เธอบอกเสพมานานแล้วเสพตั้งแต่ยังไม่ท้อง
เสพตั้งแต่ตอนท้องแล้วแม้กระทั่งคลอดลูกมาก็ยังเสพอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวทุกคนส่งสพเทพาดำเนินคดีตามกฎหมายอะค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าได้รับความเสียหายหรือเปล่าตอนที่เขาเสพยาก่อนตั้งแต่ท้องแล้วด้วยนะคะ